มาดูเรื่องของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ากันหน่อยนะคะ
อยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม

ปกติพระจะต้องมีการจำวัด
แต่พระสองรูปไม่จำวัดไปจำบ้านค่ะ
นอนอยู่ที่บ้านบ้านของศรีกานะคะ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาปรากฏว่าไปเจอจริง
นอนอยู่บ้านศรีกาเลยนะรูปหนึ่งเนี่ยกำลังหลับอยู่เลย
แล้วพอปลุกขึ้นมาก็รู้เลยว่าเมานะคะ
พอตรวจเข้าไปในย่ามไปเจอขวด พลาสติก
ในนั้นมีเหล้าสี่สิบดีกรีหรือว่าเหล้าขาวด้วย
ส่วนอีกหนึ่งรูปกำลังเดินทางกลับมาที่บ้านของศรีกาค่ะ
ทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมหาสารคาม
และกองร้อยอาสารักษาดินแดนเข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ
อยู่ในตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
ชาวบ้านก็ร้องเรียนมาบอกว่ามีพระสองรูป
เข้ามาอาศัยอยู่กับศรีกาทั้งที่อยู่ในช่วงเข้าพรรษา
และมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับการเป็นสมณเพศหรือว่าเป็นพระสงฆ์นะคะ
โดยตอนที่เข้าไปตรวจสอบพระรูปหนึ่งชื่อว่าพระอนันต์ดงประการ
เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในตำบลดงใหญ่อำเภอวาปีปฐุม
อยู่ในบ้านหลังนี้รูปเดียว
มีอาการมึนเมาสุราอ้างว่ามาช่วยต่อเติมบ้านพัก
ให้กับศรีกาเจ้าของบ้าน
เจ้าหน้าที่ตรวจในย่ามพบเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรี
บรรจุอยู่ในขวดน้ำพลาสติกใสยึดไว้เป็นหลักฐานนะคะ
หลังจากนั้นถัดมาพระอีกหนึ่งรูป
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดที่รูปแรกสังกัดอยู่
นั่งรถกระบะมาพร้อมกับศรีกาเจ้าของบ้านเลยค่ะ
พอมาถึงเจ้าหน้าที่ก็ถามนะคะไปไหนกันมา
พระสงฆ์รูปนี้ก็ตอบว่าไปซื้อของมา
แล้วก็เอารถไปติดตั้งกล้องหน้ารถมา
เจ้าหน้าที่ก็เลยขอเข้าตรวจค้นภายในบ้านนะคะ
อังสะอังสะก็คือเสื้อตัวในของพระรูปนี้

เย็บเป็นกางเกงจำนวนสี่ชุดแขวนเอาไว้ที่บ้าน
เจ้าหน้าที่ก็สงสัยแล้วก็ตั้งคำถามกับเจ้าของบ้านว่า
อังสะและสบงของพระสงฆ์มาตากอยู่ที่บ้านของคารวาสได้อย่างไร
หญิงสาวเจ้าของบ้านเนี่ยตอบว่า
พระสงฆ์ทั้งสองรูปมาช่วยต่อเติมบ้าน
แล้วก็มาช่วยปูกระเบื้องที่บ้าน
ทำให้จีวอนเลอะจีวอนสกปรก
ก็เลยซักให้แล้วก็ตากไว้ที่บ้านก็เท่านั้นเองนะคะ

ให้พระลูกวัดที่ดื่มสุราลาศิกขา
ส่วนอีกหนึ่งรูปที่ไปซื้อของมา
ที่เอารถไปติดตั้งกล้องมา
เจ้าคณะอำเภอวาปีปฐุมอยู่ระหว่างตั้งคณะกรรมการสอบ
เพื่อเอาผิดทางวินัยสงฆ์ต่อไปค่ะ